ข่าวแรกวันนี้ไปดูความคืบหน้าที่

น้องอายุสิบสี่ที่ไปเล่นน้ำแล้วก็
ทะเลมันดึงลงไปกลืนลงไปคุณผู้ชมครับ

พ่อกับแม่เป็นแบบนี้เลยครับ
ขอให้ถอยออกห่างนะครับขอให้ถอยออกห่างไปก่อนนะครับขอความกรุณานะครับ ทุกท่านนะครับ รถแม่ค้านะครับช่วยออกไปก่อนนะครับ ไปเลย คนสูญเสียเลย บอกเขาดิ เออพ่อฟังผมนะผมช่วยพ่อถึงที่สุดนะ ใจเย็นนะหน่วยงานราชการครับครับครับ
พี่กู้ภัยต้องเข้าปลอบคุณพ่อนะครับ

ขณะที่แม่ก็เป็นลมล้มพับไปแล้ว

เมื่อวานนี้เด็กชายอายุสิบสี่ปีครับ
น้องถูกคลื่นซัดดึงลงไปในทะเลครับ
ตรงนี้คือถนนเลียบชายฝั่ง
หาดแสงจันทร์ที่ตัวเมืองระยอง

หลังเกิดเหตุกู้ภัยสว่างพรกุศลระยอง

ไปค้นหาแล้วก็มีอุปสรรคสำคัญ

ลอยไปติดที่ชายฝั่ง

ถึงเห็นศพลูกชายปล่อยโฮสุดลงกับพื้นครับ
พ่อตะโกนเรียกลูกลั่นชายหาดนี่ครับ
นี่ครับสะอื้นอยู่ครับ สร้างความเศร้าสลดให้แก่ผู้ที่

นางปันทิตาชัยคำป้าของน้องนะครับ
เล่าบอกว่าจริงเมื่อวานมันมีรางสังหรณ์นะ
อยากเล่นน้ำทะเลจนผิดสังเกตพอถึงทะเลปั๊บ
วิ่งลงน้ำเลยแม่เนี่ยตะโกนเรียกบอกขึ้นมาเปลี่ยน
ด้วยความดีใจจู่จู่ครับคุณผู้ชมฮะ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาจากทะเล จากทางทะเลเห็นไหมครับ
หัวโผล่แล้วคนที่ไปเนี่ยพยายามจะไปช่วย
แต่คลื่นมันแรง ไปถึงแล้วถึงตัวแล้ว คลื่นแรงมาก
แต่ช่วยไม่ได้ครับคุณวราพรคุณผู้ชม

เพื่อจะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดบุรีรำ
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับมาติดต่อราชการที่นั่น
แล้วก็มอบเงิน สามพัน บาทเพื่อช่วยเหลืองานศพ
เพราะว่าเห็นข่าวแล้วก็สงสารครอบครัวนี้จับใจครับ